ถึงเวลาทำเงินหารายได้คุณผู้ชม

อาชีพที่จะมานำเสนอในวันนี้นะคะ
เป็นอาชีพที่แบบว่าคือจากคนที่ทำเนี่ย
จากที่บอกว่าเป็นอาชีพเสริมตอนนี้เป็นอาชีพหลักแล้ว
แล้วก็ทำง่ายมากนะคะนั่นก็คือการทำขนมปังกรอบค่ะ
ซึ่งร้านที่จะมาสอนวิธีการทำอย่างที่บอกไปนะคะ
ตอนแรกกะจะแบบว่าทำแบบแค่เป็นจ๊อป
ตอนหลังรายได้มากมายจนเป็นอาชีพหลักไปแล้ว

ถูกต้องจะเป็นยังไงเราไปชมวิธีขั้นตอน
ในการทำขนมปังกรอบกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแอนนานะคะ
เป็นเจ้าของร้านขนมปังปังค่ะ
ที่ตลาดลุงเพิ่มหลังการบินไทยนะคะ
เดิมทีนะคะดิฉันมีงานประจำทำนะคะ
ก็จะหาอาชีพเสริมนะคะเมื่อประมาณปี สี่สิบ
จากอาชีพเสริมมันกลายเป็นอาชีพหลัก

การทำขนมปังเนี่ยค่ะถามว่าต้นทุนสูงไหม
ตอนเริ่มแรกไม่สูงเพราะว่าเวลาที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะ
มันก็วัตถุดิบมันมีราคาแพงมากขึ้น

ถ้ายอดขายเราโอเค
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณภาพเราต้องคงที่
วิธีทำขนมปังอบกรอบของเรานะคะ
ก็คือว่าเนยตัวนี้นะคะ
จะเป็นเนยที่เราผสมไว้เสร็จ

ขนมปังเนี่ยค่ะจะเป็นขนมปังสไลด์บาง

เราก็จะหั่นขนมปังครึ่งหนึ่ง
ขนมปังเนี่ยค่ะเราจะทาทีละแผ่นลงถาด
ต่อไปเราจะมาทำขนมปังกระเทียมนะคะ
เนยที่เราตีไว้แล้ว

เสร็จแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ

ต้องดูตลอดว่าพอเอาเข้าเตาแล้วเนี่ย
จะต้องดูให้ว่าเขาแห้งหรือยัง

หลังจากนั้นเราก็ค่อยเอาไปพักขึ้น

ขีดนี้เราจะขายถุงละเก้าสิบบาท
สำหรับท่านที่สนใจขนมปังร้านปังปังนะคะ
เชิญได้ที่ตลาดลุงเพิ่มหลังการบินไทยค่ะ
ถนนวิภาวดีนะคะซอยยี่สิบสองนะคะ
สำหรับคนที่อยากจะหาอาชีพเสริม
หรือเป็นอาชีพหลักสำหรับภาวะนี้นะคะ

ขอเป็นกำลังใจให้ว่าต้องกล้าที่จะทำนะคะ

คิดว่านะคะการมีธุรกิจส่วนตัว
เป็นอะไรที่ดีที่สุดไม่มีใครมาไล่เราออก

คุณภาพเท่านั้นนะคะจะเป็นจุดที่ทำให้ลูกค้าเนี่ย
คงความเป็นลูกค้าที่แสนดีของเราตลอดระยะยาวนาน

ค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมมาแล้วค่ะอยู่ตรงหน้าของเรานะคะ
รสชาติหอมอร่อยแล้วก็กรอบกำลังพอดีนะคะ
โอ้โหใครจะเป็นคนชิมคะ

ค่ะนะคะร้านเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะคะ

ฉันชอบการรีวิวมากเลยนะคะ ร้านอยู่ที่ซอยวิภา

กรอบมากได้ยินเสียงดังกรุ๊บเลยนะคุณผู้ชมนะคะ อร่อยมากไม่อยาก
กินคนเดียวขออนุญาตนะคะ เอาแบ่งเพื่อนนิดนึงขวัญอาชิม ค่ะ ดิฉันก็นั่งมองมาอยู่นานมากๆแล้ว เดี๋ยวฉันขอลองชิมเมื่อกี้คุณชิมรสอะไรไปคะ
นะคะ เนยไหมเนยเนยน้ำตาลใช่ไหมคุณอันนี้ฉันขอลอง
คืออย่างนี้สำหรับเนยนะพี่แจ๊คจะเล่าให้ฟัง

เนยกำลังพอดีไม่ได้หวานจนเกินไป

บอกว่าขนมปังกระเทียมไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ เพราะว่าใครอยากได้รสชาติกระเทียมขึ้นมานี่เลยจ้ะขึ้นยังนาสิกมานี่เลยจ้ะ ค่ะ ซึ่ง
คุณน้าเจ้าของร้านบอกนะคะว่าจริงๆการลงทุนทำเนี่ยราคาหลักร้อยเท่านั้นนะคะ แต่สามารถต่อยอดมูลค่าโอ้โหมากมายมหาศาลคุณผู้ชม ค่ะ ใช่
อุปกรณ์ทำง่ายมากเลยนะคะอย่างที่เห็นค่ะก็มีขนมปังแถวแผ่นบางๆค่ะมีเนยมีน้ำตาลแล้วก็กระเทียมบดนั่นเองค่ะ
หาซื้ออุปกรณ์ได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะ ซึ่งราคาขายก็ย่อมเยาวมากนะคะ ต่อถุงช่องใหญ่ๆเนี่ย เก้าสิบ บาทค่ะ
ซึ่งนะคะใครสนใจก็ไปที่ตลาดลุงเพิ่มค่ะ หลังการบินไทยซอยวิภาวดี ยี่สิบสอง ค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ เปิดวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ สิบ โมงเช้าเป็นต้นไป
ขอตบมือคุณป้ากับความอร่อย นะคะร้าน ปัง ปั ง โอ้โหอร่อย มา ก โอ้โฮ รส จริงๆเลยนะคะ เออ นะคะ ถ้าใครสนใจนี่เลยนะคะ ก็ลองไปชิมกันก่อนได้คือเอา
จริงเวลามันเปลี่ยนแพ็คเกจเนี่ยมันก็ดูเพิ่มมูลค่าไปตามแพ็คเกจของมันเหมือนกันนะ